คือผัวเมียก็เลิกรากันไปแล้วมีลูกด้วยกันด้วย

คือผัวเนี่ยดูแลลูกแต่ไปขู่เมีย
เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกสองขวบเนี่ย

มันก็ไม่ใช่ง่ายนะคะลองดูค่ะ
นี่ดูสิคือน้องก็ร้องไห้อะแล้วพ่อก็กอดลูกไว้แน่นอะ

เอาลูกออกมาก่อนมาให้อยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
แล้วก็สภาพของพ่อคนนี้คือเมานะฮะ
มาไหว้เลยยกมือไหว้ปล่อยเด็กก่อนปล่อยเด็กก่อนนะฮะ
แล้วแป๊บหนึ่งตำรวจก็มาตำรวจก็มาเจรจาเกลี้ยกล่อมบอก
โอ้โหคุณจะไหวเหรอคุณจะเอาลูกกลับบ้านแบบนี้
สภาพคุณเองเมานะคุณจะขี่รถไหวเหรอ

ใช่นี่ดูสิอันนี้คือตอนที่เมียอุ้มลูกแล้วนะ
แล้วเด็กก็หลับคือมันก็ดึกแล้วค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นายยนต้อไทยสงฆ์ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะ
เมาเมาแล้วก็อุ้มน้องเสื้อสีเขียว
ลูกชายวัยสองขวบตั้งใจจะมาง้อเมียนั่นแหละ
แต่มันก็มีจังหวะที่เหมือนกับแบบจะยื้อแย่งกันนะคะ

อำเภอบางน้ำเปรี้ยวของฉะเชิงเซานะคะ

คือแยกเด็กออกมาจากพ่อไว้ก่อน
แล้วก็ต้องคุมตัวนายยนต์ผู้เป็นพ่อเนี่ย
นั่งข้างมอเตอร์ไซค์เพราะเขาขี่มอเตอร์ไซค์

ตอนนั้นพยายามจะคุยกับนายนนี่นะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามจะคุยเขาพูดไม่รู้เรื่องค่ะ

แล้วมันก็มีจังหวะที่เหมือนกับแบบเขาบอกกับเจ้าหน้าที่
ว่าขอกอดลูกได้ไหมยกมือไหว้แบบนี้
เขาพูดอย่างเดียวเลยคุณประโยคเดียวเลย
ใช่แล้วเนี่ยพอขอตำรวจว่าขอกอดลูกอีกทีนึงได้ไหม

เขาก็ถึงยอมที่จะให้เมียน่ะเอาลูกเขาไป
ครับแล้วตัวเขาเองก็กลับบ้านไป
ทีนี้คุยกับนายยนต์คนเป็นพ่อแล้วใช่ไหม
ไปคุยกับอดีตเมียหรือว่าคนที่เป็นแม่ของเด็กบ้างค่ะ

พี่พี่เห็นไหมล่ะก็ยนต์มันเป็นแบบนี้หนูก็เลยเลิก
แบบนี้มาสองเดือนกว่าแล้วใครจะทนไหว
ยนติดเหล้า งานการอะไรอะไม่ทำเลย
ทีนี้พอเลิกกันแล้วเนี่ยยนต์เองเนี่ยจะขอดูลูกนะ
ส่วนตัวของเมียเนี่ยก็เพิ่งมาอยู่กับแฟนใหม่อยู่ตรงนี้
คือนายยนต์เขาขออย่างเดียวเลยขอดูลูกขอเลี้ยงลูกเองนะฮะ
แต่พอเอาลูกไปแล้วสองเดือนชอบขี่รถมาวนเวียนบ้านอดีตเมีย
จะง้อขอคืนดีกับอดีตเมียให้ได้เลย
ยิ่งเวลาเมาเมื่อไหร่มาที่นี่ทุกทีเลย

อ๋อลูกอยู่เขา ครับ อ่า ลูกอยู่เขาตอนที่เลิกกันใช่ไหม สองสองเดือนแล้วที่เลิกกันนะ หนูให้ลูกเขา ตกลงกันว่าเออ แล้วเขาไล่หนูหนีมึงจะไป อ่าครับ

นี่มาประมาณได้ครึ่งเดือน ที่มาหาเรื่องหนูไลน์มาอะไรมามึงทำกูเจ็บถ้ากูตายลูกกูก็ตายมึงทำบาปกูลูกกูอะไรเงี้ย เออเนี่ยชอบไลน์มาโทรมาขู่แบบนี้
บอกว่ามึงทำกูเจ็บมึงเลิกกับกู

นี่ไงกลายเป็นว่าจะฆ่าตัวตายพร้อมกันกับลูกแบบนี้
เอาฝั่งอดีตภรรยาก็เป็นห่วงสิ
เพราะนี่ก็ลูกทั้งคนเหมือนกันจนมาก่อเหตุแบบนี้อีกคุณผู้ชม
ทีนี้ฝั่งอดีตภรรยาเนี่ยบอกไม่เอาแล้วอะ
ไม่กล้าปล่อยให้ลูกไปอยู่กับอดีตสามีแล้ว

เธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะดูแลลูกเอง

เพราะว่าเด็กวันนี้เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
นี่ดึกดื่นไม่ได้นอนเลย
แต่ร้องไห้นะครับเพราะพ่อกับแม่เป็นแบบนี้นะครับ